คุณผู้ชมค่ะในช่วงส่งท้ายปลายปีแบบนี้นะคะ
มีเทศกาลดนตรีดีเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย

หันมาส่งต่อความสุขส่งท้ายความสุข

อีกหนึ่งคอนเสิร์ตดีที่เราอยากจะนำเสนอค่ะ
จะเกิดขึ้นรับเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปลายปี
เพื่อเป็นการแบ่งปันน้ำใจส่งต่อความรักให้กับผู้ที่ด้อยโอกาส
โดยศิลปินมากมายมาร่วมสร้างสีสัน

รวมถึงนักแสดงมากความสามารถรุ่นใหญ่คนนี้ค่ะ

ก็ขอพาน้องฟ้าสายหนึ่งในศิลปินตัวน้อย

ไปร่วมแชร์ความสุขแบ่งปันความช่วยเหลือพร้อมกัน
ธันวาคมนี้ที่หอประชุม ที โอ ที แจ้งวัฒนะค่ะ ปีนี้เราจะเน้นเรื่องเรื่องของมะเร็งใน
ทรวงอกนะครับของสุภาพสตรีแล้วก็เน้นเรื่องของผู้
ที่ พิการทางด้านสายตามองไม่เห็นนะครับเราก็เลยคิดว่ามันเป็นธีมที่ดีมากเราเราเจอมาเองเอ๊ะตาบอดหรือเปล่าเอ๊ะทำไมยังดูตาดีอยู่อะไรเงี้ยนะครับ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าว่าจริงแล้วไม่ควรแบ่งชั้นวรรณะไม่ควรที่จะแยกแยะกัน
นะครับว่าตาดีหรือไม่ดีพิการหรือไม่พิการเราคือมนุษย์ร่
กัน น้องนี้อดห่วงไม่ไหว ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรอย่ามาเศร้าเสีย ขอแค่นี้ก่อนนะคะ น่ารักมากๆ เลย อะ อืม โอ้โฮ น่ารักมาก นะคะ นอกจากเพลงภาษาไทยแล้วนะดิฉันแอบเห็นแอบได้ยิน

ใช่ค่ะไปร่วมสำหรับคอนเสิร์ตนี้ได้นะครับ
เป็นการแบ่งปันความสุขให้กับผู้ด้อยโอกาสแถมยังได้บุญอีกด้วย นั่นแหละค่ะ